คุณผู้ชมเรายังคงตามกันต่อนะคะสำหรับการหายตัวไปอย่างปริศนาของหลวงปู่ถาวรที่วัดป่าห้วยหมากใต้ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ถ้านับดูเนี่ยวันนี้วันที่เก้าแล้วนะคะที่หลวงปู่หายตัวไป
หายตัวเนี่ยหลวงปู่ลงมาบอกเจ้าอาวาสบอกว่าอยากจะขึ้นไปปฏิบัติธรรมบนเขา
เล่าว่าเห็นนิมิตพญานาคไม่พอใจมาพ่นไฟพ่นพิษใส่แล้วสุดท้ายก็หายตัวไป
พบเพียงแค่รอยเท้าไฟฉายแล้วก็จีวอนอยู่ที่ริมแม่น้ำโขง
แต่ว่าวันนี้ภารกิจในการตามหาหลวงปู่ถาวรต้องหยุดระงับชั่วคราวนะคะ
เพราะว่าอุบลราชธานีรับพายุโนอื่นเต็มเต็มเลยค่ะโอ้โหวันนี้ฝนหนักเลย
ฝนตกหนักลมก็แรงนะคะเจ้าหน้าที่
หรือจะไปหาตามถ้ำต่างๆเนี่ยมันอันตรายเกินไป อืม เนี่ยน้ำไหลแรงแบบนี้เลยนะคะ ที่อำเภอโขงเจียมฝนตกหนักมากจริงๆค่ะก็เลยต้องระงับภารกิจนี้เอาไว้ชั่วคราวเพราะว่ามันอันตรายทีม ใช่ครับ ครับ
เราก็เลยลงพื้นที่ไปที่วัดป่าห้วยหมากใต้นะคะวัดที่หลวงปู่ถาวรจำพรรษาก่อนจะหายตัวไป
ไปดูสภาพที่วัดป่าห้วยหมากใต้น้ำท่วมแล้วเหมือนกันนะคะ
ปริมาณน้ำสะสมเริ่มไหลหลากจนทางเข้าออกวัดเนี่ยรถผ่านไม่ได้แล้วค่ะ
เขาบอกว่าต้องรอสักช่วงเย็นนะคะน้ำมันถึงจะลดระดับลงจนถึงรถเนี่ยสามารถสัญจรออกไปได้
อย่างที่บอกว่าวันนี้เก้าวันแล้วที่หลวงปู่หายตัวไปแต่ก็ยังคงไม่มีวี่แววอะไรเลยนะคะ
มาพูดคุยกับเจ้าอาวาสแล้วก็แม่ของหลวงปู่ถาวรค่ะเก็บข้อมูลในเรื่องการหาเบาะแสการหายตัวไปของหลวงปู่นะคะ
เมืองต้นได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าหลวงปู่ถาวรเนี่ยโทรศัพท์ติดต่อญาติก่อนที่จะหายตัวไป
และมีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่ด้วย นอกจากนี้ได้ภาพวงจรปิดหน้ากุฏิมาค่ะ

มันอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยแต่นี่คือหลวงปู่ถาวรนะคะ

เดินไปบ้านแม่แล้วก็เดินกลับมาที่กุฏิ
ซึ่งเท่าที่ดูก็ปกติอะค่ะไม่ได้มีท่าทีที่ผิดแปลกไปจากเดิมหรืออะไรเลย
แต่ทีนี้เขาบอกกันแบบนี้ก่อนที่หลวงปู่ถาวรจะหายตัวไปเนี่ย
ลูกศิษย์วัดเขาคุยกันนะเขาบอกว่าเดี๋ยวเร็วนี้ต้องพาหลวงปู่ไปหาหมอแล้วแหละ
ไม่ได้ตรวจสุขภาพกายนะตรวจสุขภาพจิต
ศิษย์วัดบอกว่าระยะหลังเนี่ยหลวงปู่มีอาการแปลก
ว่าจะพาไปหาหมอตรวจสุขภาพจิตอยู่แล้ว
แต่หลวงปู่มาหายตัวไปซะก่อนค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะ

อันนี้เป็นภาพวงจรปิดเป็นร่องรอยสุดท้าย

ที่แม่มาพักอยู่แถวนี้ ใช่ค่ะ

แต่ว่าจากนั้นก็จะไปไหนต่อหรืออะไรยังไงไม่รู้

เมื่อวานเจ้าหน้าที่ไปจำลองเหตุการณ์ลักษณะรอยเท้า

ลักษณะรอยเท้าฝ่าเท้าที่เจอเนี่ยแถวจีวอน
ของหลวงปู่เนี่ยเหมือนกับเท้าเนี่ยจิกลง
คือถ้าจะเดินถ้าจะเดินแล้วลงน้ำเนี่ยมันจะไม่จิกลงขนาดนี้
มันจะไม่แน่นรอยมันจะไม่ลึกขนาดนี้ใช่ไหมคะ
เหมือนมีการส่งตัวไป เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าหนึ่ง
ตั้งใจแบบกระโดดกระโดดลงไปเลย
วิ่งได้ไหมถ้าวิ่งจะเป็นรอยแบบนี้ไหม
ก็น่าจะเป็นได้แต่ไม่ใช่เดินธรรมดาแน่
ฝั่งซ้ายมือเนี่ยนี่คือภาพรอยเท้าของหลวงปู่จริงนะฮะ
ที่ไปเจอวันเกิดเหตุขวามือที่เห็นใส่รองเท้าเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่ลองไปจำลองแล้วก็เปรียบเทียบดูว่า
ลักษณะการลงไปในแม่น้ำถ้าหลวงปู่จะเดินลงแม่น้ำโขงนะ
ตามที่บอกว่าท่านมุ่งมั่นว่าโอ้โหจะไปบำเพ็ญเพียร
จะไปพบพญานาคอะไรเนี่ย ถ้าจะเดินลงไปเองเนี่ย
มันจะไม่ลึกแบบนี้ดูฝั่งซ้ายมือนะฮะ
รอยพวกนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางของนิ้วเท้ามันดูลึก
ลึกกว่าตรงส้น มันเหมือนกับ กระโดดลงไปหรือเสียหลัก นี่
หรือเป็นลมหน้ามืด คือมันคือการทิ้งน้ำหนัก
ตัวลงไปที่เท้าข้างนั้นอันนี้เขาทำให้ดูเนาะ
อันนี้เป็นแบบที่ตั้งใจกดลงไปแต่ถ้าเป็นเหยียบธรรมดาเหมือนเดินเนี่ย

เพราะฉะนั้นก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นถ้าท่านลงไปในแม่น้ำโขงจริง
คือท่านลงไปทำไมท่านถอดจีวอนด้วยแล้วท่านหายไปไหน
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ แม่ของหลวงปู่ถาวรเนี่ยโยมแม่อายุเก้าสิบสามปีนะฮะ
ทุกวันนี้ก็ยังรอฟังข่าวของพระลูกชายอยู่นะครับไม่เคยไปไหนเลย
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราก็เกาะติดเรื่องนี้อยู่นะครับ
วันนี้ก็ไปนั่งคุยด้วยนะฮะวันนี้ฝนตกฮะออกไปหาไม่ได้ปกติ
เจ้าหน้าที่ก็ออกหาตามลำน้ำโขงทุกวัน ส่วนโยมแม่ของพระถาวรก็ไปตามจุดต่าง
เชื่อว่าพระลูกชายอาจจะไป ตามถ้ำตามเขาไปนั่งบำเพ็ญเพียร
ไปหาค้นหาพญานาคอะไรก็แล้วแต่ไปจุดทูบจุดเทียนขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางทุกวันนะครับ

แม่บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับฝันเห็นพระลูกชาย เดินไปตามทางโล่ง
แล้วมาส่งแม่เนี่ยที่บ้านนะ ที่ก็มาคอยทำบุญรับใช้พระลูกชายอยู่เนี่ย
ที่วัดห้วยหมากใต้ที่อุบรัชธานีเนี่ยนะครับ
โดยหลวงปู่ถาวรเนี่ยห่มจีวรแล้วมีผ้าห่มอีกผืนหนึ่งคลุมอยู่ที่ศีรษะ
แล้วก็บอกกับโยมแม่ว่าอาตมามาส่งแม่ แต่แม่ไปอยู่ด้วยไม่ได้นะ
อัตมาต้องไปอยู่คนเดียวนี่ในฝันของคุณแม่เมื่อคืนนะครับท่านผู้ชมครับ

หลังจากนั้น หลวงปู่ถาวรก็เดินจากโยมแม่ไป
แล้วโยมแม่บอกว่ามองตามทางไปเนี่ย มันมีแต่น้ำ
ยิ่งเดินไปเนี่ยมันยิ่งเหมือนแม่น้ำขนาดใหญ่แบบนี้

โยมแม่ของหลวงปู่ถาวรบอกว่าเมื่อคืนฝันแบบนี้เลย

ใช่ค่ะก็ยังไม่หมดหวังกันนะคะคุณผู้ชม